เอาให้ดูช็อตของไฮโซลูกนัดมาพร้อมกับสาวคนสนิท

คือให้ดูแค่ชี้ว่าเนี่ยใช่คอนโดที่

คดีที่นักการเมืองเนี่ย

ว่าไปล่วงละเมิดทางเพศไปข่มขืนหญิงสาวตั้งเป็นสิบสิบรายนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วทีนี้วันนี้ที่จะเอาคลิปให้คุณผู้ชมดู
เป็นอีกช็อตหนึ่งที่คุณผู้ชมจะได้เห็น
ไฮโซลูกนัดโวยวายชี้หน้าด่าตำรวจ
แล้วเรียกตำรวจเรียกผู้กำกับว่าไอ้มีการถ่มน้ำลายใส่ด้วยค่ะ
โอ้โหเขาด่ากราดเขาชี้หน้าถึงระดับประชิดตัวผู้กำกับเลยนะคุณนะ
ใช่ค่ะนี่ฮะโอ้โหตอนอารมณ์ร้อนจริงนะฮะ

นั่นน่ะคนที่เขาชี้หน้าด่าที่เขาเรียกว่าไอ้นิมิตไอ้นิมิตน่ะคือพันตำรวจเอกนิมิตร ครับ
นูพลทองผู้กำกับสนลุมพินีนะ
แต่หลายคนก็เข้าใจบอกว่าไฮโซลูกนัดกับคนสนิท
ก็คงโมโหแหละเกี่ยวกับเรื่องของคดี
ทำไมไม่ให้พวกเขาในฐานะที่เป็นผู้เสียหายขึ้นไป
ขึ้นไปค้นไปตรวจสอบไอ้ห้องเชือดเนี่ยนะฮะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ที่เรานำเสนอข่าว
คือตำรวจบอกแล้วว่าให้ชี้ว่านี่คือจุดเป็นคอนโดนี้ถูกต้องหรือไม่
อันนี้ค่ะแต่ไม่ได้อนุญาตให้ขึ้นไปพร้อมกับตำรวจ
เพราะว่าตำรวจเขาต้องขึ้นไปตรวจค้นที่ห้องนั้น
ซึ่งอันนี้เป็นอำนาจหน้าที่ของตำรวจถูกไหมคะ
ไม่ได้ให้อนุญาตให้ผู้เสียหายทุกรายเลยนะ

ขึ้นไปชี้ห้องเชือดเนี่ยนะฮะ
ซึ่งประเด็นนี้เราก็ถามถามทางผู้รู้
อย่างอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมอธิบดีอัยการ

บอกว่าจริงการชี้ที่เกิดเหตุของผู้เสียหาย
กับการจะไปตรวจค้นที่เกิดเหตุของเจ้าพนักงานเนี่ย

คือถ้าเกิดว่าเป็นการตรวจค้นของเจ้าหน้าที่ตามหมายค้น

ผู้เสียหายเองน่ะไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปในห้อง
เพราะว่าตำรวจก็กำลังเก็บหลักฐาน

อาจจะไปทำลายหลักฐานบางอย่างให้เสียหายได้
ส่วนกรณีของไฮโซลูกนัดเนี่ย

ก็ไม่จำเป็นต้องไปชี้จุดในสถานที่จริง
จริงสามารถชี้จุดจากภาพถ่ายก็ได้เหมือนกัน

เข้าไปชี้จุดเกิดเหตุไปเลย

แต่ทั้งหมดทั้งมวลตำรวจเขาก็ยืนยันนะฮะ
เป็นการทำตามคำสั่งของศาลที่อนุญาตให้แค่นี้
ไม่ให้ผู้เสียหายสักคนขึ้นไปที่ห้องนี้นะครับ
แล้วก็เมื่อกี้ขอขยี้หน่อยว่าไฮโซลูกนัด

ก็ด่าภูมิกับไอ้นิมิตรไอ้นิมิตมึงมา
มึงจำไว้นะมึงทำเมียกูดิ่งอะไรนะฮะ
มึงทำเมียกูมีสภาวะมึงจำไว้
นิมิตมึงจำไว้แล้วเข้าไปชิดตัวนะครับ

ว่าตำรวจต้องอยู่ในใต้กระบวนการยุติธรรมสิ
ต้องให้ความร่วมมือด่าไอ้ลูกหมาอะไรแบบนี้เลยนะฮะ
ใช่ไม่ใช่แค่ด่าเฉยไม่ใช่ชี้หน้าเฉย
มีถมน้ำลายแล้วมียกนิ้วกลางด้วย

ทีนี้ถามว่าแล้วทางพันธุ์ตำรวจเอกนิมิตร
ผู้กำกับสนลุมพินีว่ายังไง

ตอนนี้ผมกำลังโฟกัสอยู่กับการทำคดีอยู่
เดี๋ยวรอรอให้คดีของนักการเมืองตรงนี้จบก่อน
เดี๋ยวหลังจากนี้จะตามมาเช็คบินกับไฮโซลูกนัดทีหลัง
ว่าหลังจากนี้จะแจ้งความจะดำเนินการยังไง
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยนะคะถ้าเกิดจะแจ้งความ

เรื่องของการหมินประมาทแล้วก็ข่มขู่เจ้าพนักงาน
อันนี้คือส่วนประกอบของคดีหลักนะคุณนะ
คดีหลักก็คือคดีของนักการเมืองนี่แหละ
มีการล่วงละเมิดมีการอนาจารย์ผู้เสียหาย
ตอนนี้ผู้เสียหายสิบสี่รายแล้ว
แล้วก็เห็นบอกว่าจะมีเพิ่มเติมมาด้วยนะคะ
ล่าสุดวันนี้นะทนายตั้มเคลื่อนไหวฮะ
ใช่ค่ะคือเมื่อตอนสิบโมงเช้าที่ผ่านมา

ทนายตั้มให้ข้อมูลบอกว่าความคืบหน้ากรณีนี้เนี่ยนะคะ
ตอนนี้ผู้เสียหายเองก็ทยอยแจ้งความดำเนิน
คดีเพิ่มเติมกับอดีตรองหัวหน้าพัก
คือตอนนี้สิบสาม เอ่อ สิบสี่ คน แล้วตอนนี้อาจจะมีเพิ่มเติมอีกหนึ่งด้วยนะ
ซึ่งทนายตั้มบอกว่าตอนนี้มั่นใจแล้ว
ถึงแม้ว่าหลายคดีจะเกิดขึ้นมานานแล้ว
แต่ก็จะมีการจัดเก็บพยานหลักฐานค่อนข้างชัดเจนสำนวนค่อนข้างแน่น
จุดบอดก็คือผู้เสียหายมาช้าไป

แต่ต่อให้เกิดขึ้นหลายปีก็ยังไม่ขาดอายุความนะคะ
ซึ่งพบตัวอย่างในต่างประเทศที่คนใหญ่คนโตถูกดำเนินคดี
เพราะเชื่อว่าเหยื่อไม่กล้าแจ้งความ
ส่วนข้อมูลที่ทนายตั้มบอกเพิ่มเติมเมื่อเช้า

อันนี้เป็นไฮโซสาวอายุประมาณสามสิบปี
มีการประสานมายังทนายตั้มแล้วทนายตั้มบอกว่าอันนี้ ไม่ขอเปิดเผยนะไม่เปิดเผยตัวตนเพราะว่าเป็นคนมีชื่อเสียงเลยแหละแล้วก็ให้
นักงานสอบสวนสนลุมพินีเรียบร้อยแล้วด้วยถามทนายตั้มทนายตั้มต่อให้ไม่เปิดเผยบอกรายละเอียดหน่อยได้ไหม
นายตั้มบอกว่าเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นตอนปีห้าหนึ่ง
แล้วผู้เสียหายคนนี้ได้คุยกับผู้ก่อเหตุประมาณสี่เดือน
ปรากฏว่าผู้ก่อเหตุพาไปที่ห้องในคอนโด

แล้วรายนี้โดนลวนลามอะไรบ้าง
โดนจูบปากแต่ตัวเธอน่ะหนีออกมาได้
แล้วก็มาให้การในฐานะพยาน

เพราะเมื่อวานรวบรวมกันแล้วมีผู้เสียหายทั้งหมด สิบสี่
ที่มาแจ้งความไว้แล้วนะครับคราวนี้อีกหนึ่งรายกลายเป็นรายที่สิบห้า

ว่ายังมีประสานมาที่ทนายตั้มอีกสองคนแต่ก็ยังไม่สามารถติดต่อได้
แต่มีผู้เสียหายบางคนค่ะบอกด้วยนะว่า
เหมือนกับมีการพยายามจะจ่ายเงินให้จบเรื่อง
แล้วสิ่งหนึ่งที่ทนายตั้มบอกว่ามันแปลกนะคุณ
ว่าตอนนี้เหมือนกับว่าผู้เสียหายบางรายเนี่ย
ชักจะไม่ให้ความร่วมมือกับทนายตั้มแล้ว ทำไมอะ ครับ

มีอะไรจะตรงไปที่ตำรวจเองอย่างนี้เหรอ?

ใช่นะครับเพราะทนายตั้มเปิดเผยมาแบบนี้ครับ
เกี่ยวกับกรณีของผู้เสียหายรายแรกจำได้ไหมฮะ
คนต้นเรื่องคนที่ทำให้คดีนี้กลายเป็นคดีดังนะฮะ
ผู้เสียหายรายแรกที่คุณแม่มาแจ้งเรื่องให้กับทนายตั้ม
จนเกิดเป็นคดีความและเป็นคดีใหญ่คดีนี้นะครับ
ทนายตั้มบอกว่าผู้เสียหายรายแรกไม่ให้ความร่วมมือแล้วนะตอนนี้
แล้วก็ได้ทราบว่ามีตำรวจยศพลตำรวจตรีนายหนึ่ง
คอยมาคุยกับแม่ผู้เสียหายรายแรก
ทีนี้ก็กังวลว่าจะเป็นคนห้ามห้ามให้ผู้เสียหายมาคุยกับผม
โดยผมให้ทำหนังสือมอบฉันทะให้ไปค้านการประกันตัวผู้ต้องหาที่ศาล
แต่ผู้เสียหายรายแรกรายนี้กลับไม่ทำเนี่ย
ผมก็เลยรู้สึกว่าผู้เสียหายบางรายโดยเฉพาะรายแรกเนี่ยแปลกแล้วทำแม่งทำแม่งแล้ว นะครับ ค่ะ
อย่างไรก็ตามนะฮะทนายตั้มบอกว่าผมก็มอบคลิประหว่างผู้เสียหายกับผู้ต้องหา
เป็นหลักฐานให้กับตำรวจอีกชิ้นหนึ่งแล้วนะครับ
ทนายตั้มยังพูดถึงกรณีของพักประชาธิปัตย
ที่ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวน
ทนายตั้มบอกว่าไม่รู้นะว่าทางพักเขาดำเนินการอย่างไร
แต่ถ้าถือว่าช้าไหมช้าไปแล้วครับทนายตั้มบอกแบบนี้
อีกทั้งพักก็ไม่มีอำนาจในการสอบสวน
พักจริงน่าจะรู้พฤติกรรมของผู้ก่อเหตุมาก่อนหน้านี้แล้วนะ
แต่ไอ้ที่ทะแม่งทะแม่งอีกอย่างหนึ่งก็คือพักปิดอะไรหรือเปล่า
อันนี้ทนายตั้มบอกเป็นความคิดส่วนตัวนะ
การที่พักออกมาแถลงสงสัยว่าเพราะถูกสังคมนั่นแหละกดดันนะครับ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีตอนนี้เจ้าหน้าที่นะฮะก็กันผู้เสียหายสามราย
จาก สิบสอง รายแรกไว้เป็นพยานแล้วนะฮะ
คุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นคดีใหญ่ที่เราตามกันต่อเนื่องแล้วครับ
มีความคืบหน้าให้ชมกันทุกวันทุกวันเลยนะฮะ